ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะฝนตกแดดออกยังไงใจก็ยังสู้เหมือนเดิมค่ะสำหรับพี่บินกับพี่ไทยนะคะ
ยังคงเดินหน้าแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่นะคะเพราะว่าเข้าใจว่าความเดือดร้อนเนี่ยมันรอไม่ได้จริง
แล้วก็เป็นระยะเวลาเกือบเดือนแล้วนะคะที่พี่บินกับพี่ไทยเนี่ยออกเดินทางไปหาพี่น้องประชาชนแทบทุกวันเลยนะคะ
และล่าสุดค่ะพี่บินกับพี่ไทยเผยยอดที่ได้จากงานพรีเซนเตอร์แล้วก็คนสมทบร่วมกันตอนนี้ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านบาทนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ยืนยันว่าจะแจกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดที่ยากไร้
อยากจะให้พี่บินไปหาบ้างเจ้าตัวชี้แจงว่ามันติดเรื่องการขอเข้าจังหวัด
หากใครเดือดร้อนจริงให้ติดต่อมาที่มูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
สปอนเซอร์ที่ผมได้มาก็ประมาณสิบกว่าล้านแล้วสิบสามสิบสี่ล้านแล้ว
ครับผมคนต่างจังหวัดถามว่าพี่จะไปหาเพราะว่าคนจังหวัดเนี้ยผมมีปัญหาเรื่องการเดินเข้าเมือง
เข้าจังหวัดต่างมองจังหวัดต่างเขาเข้าไปแล้วต้องกักตัวอย่างนี้
เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ผมจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอ่า
ใครมีเลขที่บัญชีให้ทิ้งไว้ที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ผมก็จะโอนให้รายละหนึ่งพันตกงานปุ๊บจะฆ่าตัวตาย
บอกมาเลยปุ๊บเราก็มอบให้ ก็คือว่าถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัด
พี่บินกับพี่ไทยไปไม่ถึงไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเดือดร้อนจริงนะคะ
สามารถแจ้งไปที่มูลนิธิร่วมกับตันยูได้นะคะ
แจ้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รวมไปถึงเลขที่บัญชีเอาไว้
แล้วเดี๋ยวทางพี่บินเขาจะพิจารณาแล้วก็โอนเงินให้หนึ่งพันบาท
ใช่ค่ะก็เป็นโครงการดีที่ทำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเองที่เดือดร้อนก็ยังมีทางออกนะ